คือน้องเจ้านายเนี่ยมีคุณพ่อเป็นไอดอล
แล้วน้องฝึกงานกับคุณพ่อ

คล่องแคล่วชัดถ้อยชัดคำ
เด็กชายวุฒิพัฒน์รอดพ้นหรือน้องเจ้านายอายุสิบสองปี
ทำหน้าที่สับปะเหลอถูกขั้นตอนทุกอย่างไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยค่ะ
ใครเห็นก็เอ็นดูแล้วก็ชื่นชมในความสามารถ
วันนี้น้องเจ้านายมาทำงานพร้อมกับคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อก็คือนายอรันรอดพ้นอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นสับปะเหลอหลักในพิธีชาปนกิจศพรายญาติ
ที่วัดชากอไผ่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
คือน้องเจ้านายมีคุณพ่อเป็นไอดอลแล้วก็ฝึกงานกับคุณพ่อตลอดค่ะ

เจ้านายคือช่วยพ่อจัดการทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ก่อนพิธีเผาศพหรืออะไรคือทำถูกต้องตามธรรมเนียมทุกอย่าง
คุณพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้
คุณพ่อเรียนจบรัฐศาสตร์ค่ะ

คุณพ่อเรียนต่อนิติศาสตร์ค่ะ

ทำงานธนาคารมายี่สิบเอ็ดปี
แต่คุณพ่ออยากช่วยเหลือสังคม

จุดเริ่มต้นคืออยากช่วยเหลือสังคม
ก็ที่อยู่ในตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายอะค่ะ
คือปัจจุบันนี้สับปะเหลอเสียชีวิตไม่มีใครสืบทอด
คุณพ่อก็เลยมาเรียนรู้วิชาที่วัด
แล้วก็นำไปใช้ในท้องถิ่นของตัวเอง

และลูกชายขอติดตามไปด้วยตลอด
มีคุณพ่อเป็นไอดอลก็เลยซึมซับความรู้

ลูกชายก็อยากจะทำบ้างคุณพ่อก็เลยสอนขั้นตอนต่างทุกอย่าง
สอนคาถาบทสวดสิบกว่าบทลูกท่องได้หมด
ช่วงสอนก็คอยประกบตลอดนะคะ
ลูกชายเรียนรู้มาหนึ่งปี
ให้ลูกทำเองบ้างบางทีลูกก็มาช่วยพ่อ
แต่บางทีบางทีคือลูกฉายเดี่ยวเลย
น้องเจ้านายบอกเลยว่าเวลาเห็นคุณพ่อทำงาน

นี่คือการทำงานช่วยเหลือสังคมเลยอยากจะช่วยพ่อ

ช่วยเหลือคนที่ยากจนไม่มีสตางค์
ตอนแรกก็เกร็งกลัวจะทำไม่ถูก
ตอนแรกก็มีกลัวกลัวบ้างด้วยความเป็นเด็ก
แต่น้องเจ้านายบอกว่าพ่อสอนว่าถ้าเรากลัว
แล้วคนเขาจะอยู่ยังไงแล้วใครจะทำ
ถ้าไม่มีเราใครจะทำ
น้องบอกความกลัวหายไปเลยนะคะ
น้องเจ้านายบอกว่างานสับปะเรอนี้เป็นงานรอง
น้องมีความฝันอยากเป็นผู้พิพากษาค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าคือไม่มีญาติพี่น้อง

อันนี้ก็คือเป็นงานช่วยไม่ได้ว่ามีค่าตัว

อยากช่วยคนที่เขาไม่มีเงินนะ
ที่ทำมาแล้วนี่ก็ตอนจับไม่รู้สึกอะไรเลย

อาชีพในฝันอย่างอื่น ครับ
อันนี้คืออาชีพเสริมของผมครับ อ๋อ อืม

ก็เวลาแบบเราทำงานอย่างนี้มีแต่
แล้วก็ต้องวิ่งมาทำแล้วก็ไปทำงานต่อเหมือนพ่อค่ะ
ก็ด้วยความที่คุณพ่อก็จบนิติศาสตร์มาด้วยใช่ไหมคะ

ความฝันงานหลักที่อยากจะทำจริงก็อยากจะเป็นผู้พิพากษา
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องถึงฝั่งฝันในเรื่องของการทำงาน
และเรื่องของงานรองก็คืออาชีพสับปะเหลอที่ช่วยเหลือสังคม

ก็เป็นกำลังใจให้น้องและครอบครัวนะคะ